ฝากรายการถามตรงๆกับจอมขวัญมา สี่โมงยี่สิบ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
หรือคุณผู้ชมจะเปิดดูจาก YouTube ของไทยรัฐก็ได้นะคะ
ก็รับรายงานผู้ป่วยยืนยันเพิ่มขึ้น
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายนะครับ
นับเป็นลำดับที่ หกร้อย ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ
ที่กลับไปภูมิลำเนาพ่อแม่ภรรยาสามีลูกหลาน
หรือผู้สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มดังกล่าวนี้
แนะนำให้ต้องกักกันตัวเองและรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ
ที่เราใช้คำนี้ไปบ่อยๆนะครับ
เพราะมีโอกาสที่จะเสี่ยงรับเชื้อได้
ผู้ป่วยรายใหม่สะสมนะครับ
ตอนนี้ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ
แล้วก็เป็นรายใหม่ในวันนี้

แล้วก็ในการแถลงตัวเลขรายวันของทาง
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรค
น่าจะเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง

หรือว่าการจัดสรรจัดแจงใดก็แล้วแต่

ก็จะบอกคุณผู้ชมอยู่บ่อยนะคะ
ไม่ต้องตกใจตัวเลขในการเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน
เพราะว่ายังถือว่าอยู่ในสิ่งที่คุณหมอหลายท่านได้บอกเอาไว้อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าค่ะคุณผู้ชมจุดเปลี่ยนที่มันจะเข้าสู่วิกฤตจริง
ไม่ได้อยู่แค่ภาวะเสี่ยงวิกฤตเนี่ยนะคะ
ก็คือเรื่องของการช่วยกันอย่างเรานั่นแหละค่ะ
แล้วก็สิ่งที่คุณหมอห่วงที่สุดหลังจากคือจริงแล้วมันมีระลอกก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมที่น่าห่วงก็คือว่าหลังจากที่มีการระบาดตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็นรายวันเรื่อยๆเนี่ย
จุดเปลี่ยนก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กลุ่มเพื่อนนะคะที่นั่งทานอาหารกันที่สถานบันเทิงนะคะ
แล้วก็มาซ้อนต่อด้วยกลุ่มคนจำนวนมากที่สนามมวยลุมพินีนะคะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนในการก้าวกระโดดได้ส่วนหนึ่งของจำนวนของผู้ติดเชื้อ
แต่อย่างที่บอกค่ะที่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้จะหาจำเลยนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยต้องบอกกันว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยมันตรงกับที่คุณหมอเคยบอกไว้ว่าสิ่งที่น่าห่วงคือว่าถ้าเราไม่ช่วยกันตัวคาดการณ์มันจะไปมันจะไปที่ตัวเลขที่เราไม่อยากเจอมันจะกระโดดไปที่ลักษณะของกราฟขาขึ้นที่เราไม่อยากเห็นนะคะ
ซึ่งในส่วนนี้เองคุณผู้ชมหลังจากที่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทางกรุงเทพมหานครก็เริ่มต้นนำร่องไปเลย
สำหรับการใช้มาตรการเข้มงวดจริง
ซึ่งก็มาแนวนั้นนะคะไม่เกินคาดไม่น่าตกใจนะคะ
แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือว่าหลังจากที่กรุงเทพแถลงแล้ว
แล้วก็ปริมณฑลอีกห้าจังหวัดใช้
บางจังหวัดใช้ในลักษณะทิศทางเดียวกันเนี่ยทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางบขศนะคะหรือว่าผ่านทางรถไฟ
สายแรกเราจะไปที่รถไฟก่อนว่าตัวเลขเนี่ย เป็นตัวเลขที่น่าวิตกไหม
เมื่อทางรถไฟรวบรวมแล้วส่งไปที่ศูนย์กลางก็คือทางรัฐบาล
ว่าการเคลื่อนย้ายคนจากกรุงเทพปริมณฑลออกไปแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
เราสายแรกนะคะคุยกับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร
ขออภัยค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการโดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
รองผอธนพลดำมณีค่ะ

รองคะตัวเลขตัวเลขของรถไฟตอนนี้เอางี้นะคะมันมันมีอยู่สองลักษณะตัวเลข
ก็คือว่าหลังจากที่กรุงเทพปริมณฑลเขาใช้เขาใช้มาตรการเข้มงวดเนี่ย
ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งที่เดินทางออกจาก ห้าหก จังหวัดที่ว่านี้นะคะ

ตัวเลขของรถไฟรวบรวมรวบรวมเพื่อส่งให้รัฐบาล
ตอนนี้ตัวเลขมันมีเพิ่มเติมกว่าการใช้บริการปกติเยอะไหมคะ
ทางกลับกันฮะทางผู้โดยสารในทางรถไฟเราลดลงไปจากปกติ
ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคือผู้โดยสารทางรถไฟเนี่ยเบาบางมากครับ
ผม อืมเหรอคะ

คือโดยทั่วไปเนี่ยนะคะณตอนนี้เนี่ย
กับว่าถ้าเทียบกับตัวเลขเฉลี่ยตามปกติของรายวันใช่ไหมคะรองผอ.

จะมีผู้โดยสารประมาณสักแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเฉลี่ยปกติเท่านั้นเอง

ครับเพราะว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยรถไฟเราเราเอ่อมีการจองตั๋วล่วงหน้าเก้าสิบวันนะครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับรถไฟก็คือมีผู้โดยสารมาคืนตัวมากผิดปกติมากกว่าปกติ
พอมีคืนตัวมากแล้วเนี่ยการเดินทางระยะยาวของเราเนี่ย ผู้โดยสารก็เลยลดจำนวนลงครับ
ตรงตรงนี้เนี่ยนะคะที่เราบอกว่าตัวเลขลดลงลดลงเนี่ยเราเรานับตั้งแต่วันไหนคะรอง
ตั้งแต่ประกาศงดเทศกาลสงการแล้วก็ทยอยมาตั้งแต่ทางกรทมเขาประกาศ ตั้งแต่วันที่สิบแปดเป็นต้นมาครับ
งั้นแสดงว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงจากก่อนหน้านี้เลยสิคะ
เปลี่ยนแปลงในทางลดลงนะฮะอย่างที่บอกนะฮะปกติเนี่ยที่หัวลำโพงเราจะจะเฉลี่ยแล้วประมาณวันหนึ่งหมื่นกว่าคน
ตอนนี้เหลือประมาณหลักพันประมาณพันสองพันคนเท่านั้นเองแต่ที่มาเยอะเนี่ยคือมาขอคืนตั๋ว
น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เตรียมเที่ยวสงกรานต์ใช่ไหมคะ ที่สะท้อนออก มาตอน นี้น่าจะเป็นท่องเที่ยวเดิมนักท่องเที่ยวเดิมอยู่แล้วถูกไหมคะใช่ ใช่ ครับผม
ใช่ครับผม อ่า ตอนที่มีประกาศช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไม่มีแบบเหมือนกับแบบกราฟไม่กระตุกขึ้นเลยใช่ไหมคะว่าคนรีบออกต่างจัง
ใช้รถไฟไม่มีกระตุกขึ้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับไม่มีเลยครับมีแต่น้อยลงด้วยซ้ำตอนนี้เราก็เลยต้องต้องตัดตู้ให้สั้นลงอะไรลงเพราะว่าเทียบจำนวนผู้โดยสารแล้วบางบางบางตู้เนี่ยมีแค่สองคนสามคนเองครับ
ท่านรองค่ะเรียนถามแบบนี้ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่คืออย่างนี้เนื่องจากเราได้ตัวเลขของบขศมาเนี่ยนะคะ
ตัวเลขของบข สเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคนใช้จำนวนมากขึ้นซึ่งส่วนใหญ่ตามคำแถลงของผู้ว่ากทมเนี่ยเป็นตัวเลขของ พี่น้องที่เป็นแรงงานจากต่างชาตินะคะครับ
เพราะว่ามันจะมีปิดด่านเขาก็เลยรีบกลับบ้านเขานะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวด่านปิดนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของรถไฟส่วนใหญ่แล้ว
ฉันเทียบตอนสงกรานก่อนตามปกติแล้วถ้าเป็นสงกรานในปีปกติที่แน่นเนี่ยก็จะเป็นคนไทยกันเองที่ใช้รถไฟใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องกลับไปเยี่ยมญาติกลับไปเยี่ยมบ้านทำนองนั้นครับ ค่ะแล้ว
เขาใช้รถไฟแบบออกไปเที่ยวหรือใช้รถไฟออกไปออกไปจังหวัดเพื่อออกไปด่านต่างเพื่อกลับบ้านเขาไหมคะ
น้อยมากครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าขึ้นทางรถไฟปัจจุบันนะครับปัจจุบันยิ่งมีมาตรการเนี่ย
เราต้องขอเลขที่บัตรประชาชนสิบสามหลักในการคีย์เข้าเพื่อซื้อตั๋ว
ถ้าเป็นต่างด้าวก็ต้องมีเลขพาสปอร์ตต้องมีเลขใบอนุญาตอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยเลยน่าจะเป็นเหตุหนึ่งด้วยที่ไม่มาทางรถไฟครับ
เพราะว่าไม่มีเลขสิบสามหลักไม่มีเลขบัตรประชาชนซื้อตัวไม่ได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับเอ่อเราเอ่อผู้โดยสารน้อยลงด้วยซ้ำไป
ส่วนใหญ่เป็นมาคืนตัวอย่างที่ท่านรองบอกไปใช่ไหมคะ

แล้วคนที่ที่จองตัวเอาไว้เดิมเนี่ยนโยบายของการรถไฟเนี่ยนะคะคนที่จองตัวเอาไว้แล้วเพื่อไปเที่ยวสงกราน
ไม่ว่าจะเป็นตรงวันหยุดเดิมนะคะหรือว่าเป็นก่อนหรือหลังก็แล้วแต่
นโยบายคือขยายเวลาหรือว่าให้คืนบัตรแล้วก็ให้เงินเต็มจำนวนคะ
ครับคือถ้าจองก่อนวันที่สิบแปดนะฮะเราคืนให้เต็มจำนวนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ถ้าจองหลังวันที่สิบแปดไปแล้วเนี่ยเราก็คืนตามระเบียบรถไฟ
ก็คือถ้าคืนก่อนสามวันทำการก่อนเดินทางนะฮะเราคืนให้ห้าสิบ
แต่ถ้าสามหลังสามวันแล้วคืนยี่สิบเอ่อใช่ฮะคืนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ ถ้าจองสิบแปดนี่คือสิบแปดเมษาเอ้ยไม่ใช่สิบแปดมีนาสิ
มีนา มีนา ค่ะค่ะขออภัยขออภัย
มีนาคืนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แต่ถ้าถ้าจองหลังสิบแปดมีนาเนี่ย ก่อนสามวันเดินทางคืนให้ห้า
หลังวันเดินทางคืนห้าสิบเปอร์เซ็นต์หักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ท่านตอนตอนนี้เนี่ยนะคะมีมาตรการอะไรเป็นพิเศษในส่วนของการรถไฟบ้างไหมคะ
เพราะว่าอย่างที่ท่านบอกคือจริงแล้วเราอาจจะเห็นภาพของบขศเยอะที่สุดนะคะ
ในในแง่ของการที่คนไปกระจุกตัวเพื่อเดินทางส่วนการรถไฟเนี่ยเตรียมอะไรเป็นพิเศษ
นอกจากว่าแบ่งเว้นระยะนะคะมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือ
คือมีอะไรทำเป็นพิเศษของการรถไฟไหมคะ?
ครับคือช่วงนี้เราเราจะจุดคัดกรองนะฮะถ้า
เราก็จะขอความร่วมมือในเบื้องต้นก็คือขอไม่ให้เดินทางนะครับ
แล้วก็ เอ่อให้ขอให้เข้าไปพบแพทย์นะครับ
แต่ในกรณีที่มีความจำเป็นจริงแม้จะอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยมีความจำเป็นจริงเนี่ย
เราก็จะแยกให้เขานั่งแจ้งให้พนักงานบนขบวนรถดูแลเป็นพิเศษ
แล้วก็แยกที่นั่งให้ให้ไกลตู้ต่างหากนะครับ
ในในปลายทางให้เข้ามาเดิมเนินการ
อืม ถ้าอย่างนั้นการทำงานของรถไฟไม่น่ายากนะคะท่าน
โดยธรรมชาติแล้วไม่ได้หนาแน่นจนจนน่าวิตก
เนาะนะคะ ใช่ครับพอดีช่วงนี้ว่างด้วยก็เลยสามารถจัดที่ให้
ค่ะค่ะช่วงนี้ว่างด้วย ว่างเนี่ยหมายถึงที่นั่งว่างนะคะไม่ใช่งานว่างเนาะท่านเดี๋ยวเข้าใจผิด ง่ายหน่อย
ค่ะค่ะได้ค่ะท่านรองก็คือที่ฉันสรุปแล้วเนี่ยของรถไฟไม่ได้มีความต่างอะไรมากนักนะคะ
ที่จะต่างออกไปหน่อยก็คือการคืนตัวนะคะของคนที่จองไว้เพื่อที่จะไปเที่ยวสงกรานต์ ครับผม
แล้วก็ตามปกติแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างชาติที่เขาจะกลับบ้านไม่ค่อยใช้รถไฟ
เพราะว่าเวลาจองถ้าไม่มีบัตรประชาชนก็ต้องใช้เลขพาสปอร์ตแบบนี้เนาะใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ ค่ะเอาละค่ะท่านค่ะยังไงขอบคุณมากเลยให้เราตรวจสอบวันนี้นะคะท่านรอง
ของคมนาคมนะคะหรือว่าของกรุงเทพก็แล้วแต่เพราะกรุงเทพมีการทวงถามเหมือนกันนะคะ
มันเหมือนกับจังหวัดปริมณฑลว่าเอ๊ะตกลงแล้วตอนที่ท่านออกมาว่าจะปิดแบบ
จะปิดแบบนี้เนี่ยได้มีการคุยกันไหมว่าคนไม่ควรจะเคลื่อน
ย้ายออกจากกรุงเทพซึ่งอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคือการเคลื่อน
ย้ายบางทีบางทีเราไม่ยังไม่ควรสรุปเร็วนะคะว่าเอ๊ะทำไมทำไมไม่
อยู่กรุงเทพกันทำไมออกไปไม่กลัวติดเชื้อไม่กลัวแพร่เชื้อ
หรือเนี่ยนะคะ ต้องไม่ลืมนะคะว่าคนจำนวนไม่น้อย ที่เป็นแรงงาน
ต่างชาติแล้วก็ถ้าจะหยุดยาวๆซึ่งถ้าเขาเป็นลูกจ้างเป็น
พนักงานเขาคงอยากกลับบ้านเพราะว่าก็กลัวด่านจะปิดด้วย
แล้วก็ระยะเบื้องต้นที่เราใช้ตัวเลขก็ยาวพอสมควรแล้ว
ไม่รู้มีบวกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่มีใครคาดการณ์ได้
ต่างจังหวัดนะคะคือเมื่อไม่ได้มีงานแล้วเนี่ยก็อาจจะอยากกลับ
กลับไปอยู่บ้านยังหาอะไรทำหาอะไรแบ่งกันกินง่ายอันนี้

เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเข้าใจตรงจุดนี้ด้วย
เพียงแต่ว่าวิธีการจัดการล่ะค่ะคุณผู้ชม
ทำให้วันนี้กรทมก็เลยมีตัวประกาศออกมาเพิ่มนะคะคุณผู้ชม
ในส่วนของการขอความร่วมมือไม่เดินทางออกนอกกรุงเทพ
และที่อยู่กรุงเทพก็ขอให้อยู่ในที่พัก
อันนี้คือแนวคิดหลักแต่รายละเอียดมีมากกว่านี้พักสักครู่ค่ะ
ก็รับรายงานผู้ป่วยยืนยันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายนะครับ

ถึงเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับที่กลับไปภูมิลำเนาพ่อแม่
ภรรยาสามีลูกหลานหรือผู้สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มดังกล่าว
นี้แนะนำให้ต้องกักกันตัวเอง และรักษาระยะห่างทาง
สังคมนะครับที่เราใช้คำนี้เป็นบ่อยๆนะครับ
ได้ผู้ป่วยรายใหม่สะสมนะครับตอนนี้ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ
แล้วก็เป็นรายใหม่ในวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายเมื่อวานนี้ หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังเกาะติดเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่นะคะ

รายวันของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรค
น่าจะเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล
หรือว่าการจัดสรรจัดแจงใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือตัวเลขที่เพิ่มขึ้นแต่ละวันก็จะบอกคุณผู้ชมอยู่บ่อยนะคะ
ว่าไม่ต้องตกใจตัวเลขในการเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน
เพราะว่ายังถือว่าอยู่ในสิ่งที่คุณหมอหลายท่านได้บอกเอาไว้อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าค่ะคุณผู้ชมจุดเปลี่ยนที่มันจะเข้าสู่วิกฤตจริง
ไม่ได้อยู่แค่ภาวะเสี่ยงวิกฤตเนี่ยนะคะ
ก็คือเรื่องของการช่วยกันอย่างเรานั่นแหละค่ะ
แล้วก็สิ่งที่คุณหมอห่วงที่สุดหลังจาก
คือจริงแล้วมันมีระลอกก่อนหน้านี้นะคะ
คุณผู้ชมที่น่าห่วงก็คือว่าหลังจากที่มีการระบาดตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็นรายวันเรื่อยๆ
จุดเปลี่ยนก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กลุ่มเพื่อนนะคะ
ที่นั่งทานอาหารกันที่สถานบันเทิงนะคะ
แล้วก็มาซ้อนต่อด้วยกลุ่มคนจำนวนมากที่สนามมวยลุมพินีนะคะ
ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนในการก้าวกระโดดได้ส่วนหนึ่งของจำนวนของผู้ติดเชื้อ
แต่อย่างที่บอกค่ะที่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้จะหาจำเลยนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยต้องบอกกันว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยมันตรงกับที่คุณหมอเคยบอกไว้ว่าสิ่งที่น่าห่วงคือว่า
ถ้าเราไม่ช่วยกันตัวคาดการณ์มันจะไปมันจะไปที่ตัวเลขที่เราไม่อยากเจอมันจะกระโดดไปที่ลักษณะของกราฟขาขึ้นที่เราไม่อยากเห็นนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะที่คุณหมอทวีสินก็บอกไว้ก็คือว่า อยู่ที่คนไทย
แถลงทุกวงนะคะแถลงทุกวงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นวงใดก็แล้วแต่ที่แถลงแล้วเป็นข่าวออกมาจะพูดถึงคำภาษาฝรั่งอยู่คำหนึ่งก็คือ
บางจังหวัดใช้ในลักษณะทิศทางเดียวกันเนี่ยทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางบขศนะคะหรือว่าผ่านทางรถไฟ
สายแรกเราจะไปที่รถไฟก่อนว่าตัวเลขเนี่ยเอ่อ
เป็นตัวเลขที่น่าวิตกไหมเมื่อทางรถทางรถไฟเนี่ยนะคะ
รวบรวมแล้วส่งไปที่ศูนย์กลางก็คือทางรัฐบาล
ว่าการเคลื่อนย้ายคนจากกรุงเทพปริมณฑลออกไปแต่ละจังหวัดเนี่ย
เป็นอย่างไรบ้างเราสายแรกนะคะคุยกับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร
ขออภัยค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการโดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
รองผอธนพลดำมณีค่ะรองสวัสดี
ค่ะ ค่ะ ครับสวัสดีครับ
รองคะตัวเลขตัวเลขของรถไฟตอนนี้เอางี้นะคะ
มันมีอยู่สองลักษณะตัวเลขก็คือว่าหลังจากที่กรุงเทพปริมณฑล
เขาใช้เขาใช้มาตรการเข้มงวดเนี่ยก็จะมีคนจำนวนหนึ่งที่เดินทางออกจาก
จังหวัดที่ว่านี้นะคะทางหนึ่งก็คือทางรถไฟ
ตัวเลขของรถไฟเนี่ยค่ะรวบรวมรวบรวมเพื่อส่งให้รัฐบาลเนี่ย
ตอนนี้ตัวเลขมันมีเพิ่มเติมกว่าการใช้บริการปกติเยอะไหมคะ
เอ่อทางกลับกันฮะทางผู้โดยสารในทางรถไฟเราลดลงไปจากปกติ
ปกติเนี่ยตอนนี้เหลือเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจากปกติยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือผู้โดยสารทางรถไฟเนี่ยเบาบางมากครับผม อืมเหรอคะครับ
บขศมากกว่าทางรถไฟน้อยครับอ๋อคือโดยทั่วทั่วไปเนี่ยนะคะ
ณตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าถ้าเทียบกับตัวเลขเฉลี่ยตามปกติของรายวัน
ใช่ไหมคะรองผอ จะมีผู้โดยสารประมาณสักแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเฉลี่ยปกติเท่านั้นเอง ครับ
ถูกต้องครับ อ๋อแต่จะไปใช้บขศ
ครับเพราะว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยรถไฟเราเราเอ่อ
มีการจองตั๋วล่วงหน้า เก้าสิบ วันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับรถไฟก็คือมีผู้โดยสารมาคืนตั๋วมากผิดปกติ
มากกว่าปกตินะฮะพอมีคืนตัวมากแล้วเนี่ยเอ่อ
การเดินทางระยะยาวของเราเนี่ย ผู้โดยสารก็เลยลดจำนวนลงครับ อืม
ตรงตรงนี้เนี่ยนะคะที่เราบอกว่าตัวเลขลดลงลดลงเนี่ยเราเรานับตั้งแต่วันไหนคะรอง
แสดงว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงจากก่อนหน้านี้เลยสิคะ
เปลี่ยนแปลงในทางลดลงนะฮะอย่างที่บอกนะฮะ
ปกติเนี่ยที่หัวลำโพงเราจะเฉลี่ยแล้วประมาณวันหนึ่งหมื่นกว่าคน
ตอนนี้เหลือประมาณหลักพันประมาณพันสองพันคนเท่านั้นเอง
แต่ที่มาเยอะนี่คือมาขอคืนตั๋ว
น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เตรียมเที่ยวสงการใช่ไหมคะ
ที่สะท้อนออก มาแต่ น่าจะเป็นท่องเที่ยวเดิมนักท่องเที่ยวเดิมอยู่แล้วถูกไหมคะใช่ ใช่ ครับผม

ตอนที่มีประกาศช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไม่มีแบบ

ว่าคนรีบออกต่างจังหวัดใช้รถไฟไม่มีกระตุกขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่มีเลยครับมีแต่น้อยลงด้วยซ้ำ
ตอนนี้เราก็เลยต้องต้องตัดตู้ให้สั้นลงอะไรลง
ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่คืออย่างนี้เนื่องจากเราได้ตัวเลขของบขศมาเนี่ยนะคะ
ตัวเลขของบขศจะเห็นได้ว่ามีคนใช้จำนวนมากขึ้น
พี่น้องที่เป็นแรงงานจากต่างชาตินะคะเพราะว่ามันจะมีปิดด่านเขาก็เลยรีบกลับบ้านเขานะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวด่านปิดนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของรถไฟส่วนใหญ่แล้วเรียนเทียบตอนสงกรานก่อน
ตามปกติแล้วถ้าเป็นสงกรานในปีปกติที่แน่นเนี่ยก็จะเป็นคนไทยกันเองที่ใช้รถไฟใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องกลับไปเยี่ยมญาติกลับไปเยี่ยมบ้านทำนองนั้นครับ ค่ะ
แล้วโดยตามปกติแล้วอย่างช่วงสงกรานซึ่งเป็นวันหยุดของไทยเนี่ยพี่น้องที่เขาเป็นชาวต่างชาติที่เป็นแรงงานต่างชาติเนี่ย
เขาใช้รถไฟแบบออกไปเที่ยวหรือใช้รถไฟออกไปออกไปจังหวัดเพื่อออกไปด่านต่างเพื่อกลับบ้านเขาไหมคะ
เอ่อน้อยมากครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าขึ้นทางรถไฟปัจจุบันนะครับปัจจุบันยิ่งมีมาตรการเนี่ย
เพราะว่าไม่มีเลขสิบสามหลักไม่มีเลขบัตรประชาชนซื้อตัวไม่ได้ครับ
โอ้โหถ้างั้นก็ไม่แทบถ้าถ้าอย่างนั้นกรณีโควิดแทบไม่เปลี่ยนแปลงอะไรการใช้งานของรถไฟเลยสิคะ
ใช่ครับใช่ครับเอ่อเราเอ่อผู้โดยสารน้อยลงด้วยซ้ำไป
ส่วนใหญ่เป็นมาคืนตัวอย่างที่ท่านรองบอกไปใช่ไหมคะ

แล้วคนที่ที่จองตัวเอาไว้เดิมเนี่ยนโยบายของการรถไฟเนี่ยนะคะ
คนที่จองตัวไว้แล้วเพื่อไปเที่ยวสงกรานไม่ว่าจะเป็นตรงวันหยุดเดิมนะคะ
หรือว่าเป็นก่อนหรือหลังก็แล้วแต่นโยบายคือขยายเวลา
หรือว่าให้คืนบัตรแล้วก็ให้เงินเต็มจำนวนคะ
ครับคือถ้าจองก่อนวันที่สิบแปดนะฮะเราคืนให้เต็มจำนวนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ถ้าจองหลังวันที่สิบแปดไปแล้วเนี่ยเราก็คืนตามระเบียบรถไฟ
ก็คือถ้าคืนก่อนสามวันทำการก่อนเดินทางนะฮะเราคืนให้ห้าสิบ
แต่ถ้าหลังสามวันแล้วคืนยี่สิบเอ่อใช่ฮะคืนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ ถ้าจองสิบแปดนี่คือสิบแปดเมษาเอ้ยไม่ใช่สิบแปดมีนาสิสิบแปดมีนา
ค่ะขออภัยขออภัย มีนาเนี่ยคืนสิบแปดมีนาคืนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ค่ะ
แต่ถ้าถ้าจองหลังสิบแปดมีนาเนี่ย ก่อนสามวันเดินทางคืนให้ห้า
หลังวันเดินทางคืนห้าสิบเปอร์เซ็นต์หักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ท่านตอนตอนนี้เนี่ยนะคะมีมาตรการอะไรเป็นพิเศษในส่วนของการรถไฟบ้างไหมคะ
เพราะว่าอย่างที่ท่านบอกคือจริงแล้วเราอาจจะเห็นภาพของบขศเยอะที่สุดนะคะ
ในในแง่ของการที่คนไปกระจุกตัวเพื่อเดินทางส่วนการรถไฟเนี่ยเตรียมอะไรเป็นพิเศษ
นอกจากว่าแบ่งเว้นระยะนะคะมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือ
คือมีอะไรทำเป็นพิเศษของการรถไฟไหมคะ?
เจ็ดจุดห้า เนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือในเบื้องต้นก็คือขอไม่ให้เดินทางนะครับ
แล้วก็ เอ่อให้ขอให้เข้าไปพบแพทย์นะครับแต่ในกรณีที่มีความจำเป็นจริงจริง
แม้จะอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยมีความจำเป็นจริงเนี่ย
เราก็จะแยกให้เขานั่งแจ้งให้พนักงานบนขบวนรถดูแลเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็แยกที่นั่งให้ให้ไกลตู้ต่างหากนะครับ
แล้วก็เมื่อถึงปลายทางแล้วเราก็แจ้งสาธารณสุขในในปลายทางให้เข้ามาดำเนินการนะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นการทำงานของรถไฟไม่น่ายากนะคะท่านโดยธรรมชาติแล้วไม่ได้ไม่ได้หนาแน่นจนจนน่าวิตกเนาะนะคะ ครับ ผม
ใช่ครับพอดีช่วงนี้ว่างด้วยก็เลยสามารถจัดที่ให้ ให้ผู้โดยสารห่างอยู่ห่างๆกันได้ด้วย
ค่ะค่ะช่วงนี้ว่างด้วย ว่างเนี่ยหมายถึงที่นั่งว่างนะคะไม่ใช่งานว่างเนาะท่านเดี๋ยวเข้าใจผิด ง่ายหน่อย
ค่ะค่ะได้ค่ะท่านรองก็คือดิฉันสรุปแล้วเนี่ยของรถไฟไม่ได้มีความต่างอะไรมากนักนะคะที่จะต่างออกไปหน่อยก็คือการคืนตั๋วนะคะของคนที่จองไว้เพื่อที่จะไปเที่ยวสงกรานต์ ครับผม
แล้วก็ตามปกติแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างชาติที่เขาจะกลับบ้านไม่ค่อยใช้รถไฟเพราะว่าเวลาจองถ้าไม่มีบัตรประชาชนก็ต้องใช้เลขพาสปอร์ตแบบนี้เนาะใช่ไหมคะท่าน

ค่ะเอาละค่ะท่านค่ะยังไงขอบคุณมากเลยให้เราตรวจสอบวันนี้นะคะท่านรอง
สวัสดีค่ะ ครับครับ
เราเตรียมสายโทรศัพท์ไว้หลายท่านนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบนโยบายใหญ่เลยของคมนาคมนะคะหรือว่าของกรุงเทพก็แล้วแต่เพราะกรุงเทพมีการทวงถามเหมือนกันนะคะมันเหมือนกับจังหวัดปริมณฑลว่าเอ๊ะตกลงแล้วตอนที่ท่านออกมาว่าจะปิดแบบนั้นจะปิดแบบนี้เนี่ย ได้มีการคุยกันไหมว่าคนไม่ควรจะเคลื่อนย้ายออกจากกรุงเทพซึ่งอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคือการเคลื่อนย้ายบางทีบางทีเราไม่ ยังไม่ควรสรุปเร็วนะคะว่าเอ๊ะทำไมทำไมไม่อยู่กรุงเทพกันทำไมออกไปไม่กลัวติดเชื้อไม่กลัวแพร่เชื้อหรือเนี่ยนะคะ ต้องไม่ลืม
ว่าคนจำนวนไม่น้อย ที่เป็นแรงงานต่างชาติแล้วก็ถ้าจะหยุดยาวๆซึ่งถ้าเขาเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานเนี่ยเขาคงคงอยากกลับบ้านเพราะว่าก็กลัวด่านจะปิดด้วยนะคะแล้วก็ระยะเบื้องต้นที่เราใช้เนี่ยตัวเลขก็ยาวพอสมควรและไม่รู้มีบวกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่มีใครคาดการณ์ได้ในขณะที่คนที่เป็นลูกจ้างพนักงานซึ่งเป็นพี่น้องที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะคะคือเมื่อไม่ได้มีงาน
เนี่ยก็อาจจะอยากกลับไปหาพ่อแม่ อีกอย่างเงินมันไม่มีด้วยนะคะคุณผู้ชมกลับไปอยู่บ้านยังหาอะไรทำหาอะไรแบ่งกันกินง่าย อันนี้ก็พยายามอ่านจากหลาย ๆ แหล่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเข้าใจตรงจุดนี้ด้วย เพียงแต่ว่าวิธีการจัดการล่ะค่ะคุณผู้ชมทำให้วันนี้กทมก็เลยมีตัวประกาศออกมาเพิ่มนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของการขอความร่วมมือไม่เดินทางออกนอกกรุงเทพและที่อยู่กรุงเทพก็ขอให้อยู่ในที่พัก อันนี้คือแนวคิดหลัก ๆ แต่รายละเอียดมี
ตัวเลขชัดเจนยังคะบขสค่ะว่าตัวเลขมันมันมันมีความหนาแน่นผิดปกติเนี่ยในช่วงสักกี่วันที่ผ่านมาคะคุณจิรศักดิ์
เอาเป็นว่าตัวเลขที่เราผิดปกติเนี่ยก็คือเมื่อวาน
อ่าค่ะยี่สิบสองค่ะ
ครับสรุปว่าเมื่อวานนี้มีคนเดินทางจากกรุงเทพออกต่างจังหวัดเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน คนนะครับ
ห้าหมื่นคนเนี่ยต้องต้องต้องลองเทียบอย่างนี้ว่า
ถ้าเป็นเทศกาลปีใหม่เนี่ยวันพีคเลยวันที่ประชาชนเดินทางมากที่สุด
ก็อยู่ที่ประมาณแสนแปดแสนเก้าเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาต่อวันนะ ครับ อ่าแต่ก็สงกรานต์ที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ต้นๆใกล้ๆ สองแสนหนึ่ง อันนี้คือคือคือปริมาณเทศกาลเพราะฉะนั้นเมื่อเราเทียบว่า แปดหมื่น เนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าเทศกาล แต่คำว่าน้อยกว่าเทศกอ๋อค่ะ อืมาลเนี่ย
ก็ยังถือว่ามากกว่าวัน ปกติธรรมดา นะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูปริมาณ แปดหมื่น เนี่ยยังยังไม่คุยเรื่องการควบคุมโรคก่อนนะครับ
ดูเรื่องปริมาณประชาชนที่จะเดินทางแปดหมื่นเนี่ยเราก็ถือว่า
อยู่ในวิสัยที่เราบริหารจัดการได้ไม่ยากอันนี้ก่อนครับแต่ประเด็นปัญหาเมื่อวานนี้เนี่ย
เอาเรื่องของจำนวนเนี่ยปรากฏว่า กลุ่มที่เราคิดว่าเป็นประเด็นปัญหาเลย
ก็คือที่หมอชิดเมื่อวานที่ตีว่าห้าหมื่นคนนะครับห้าหมื่นคนเนี่ย
ถ้ามีการวางแผนดีๆเนี่ยก็สามารถระบายได้รวดเร็ว อืม
ทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือคนที่เดินทางเข้ามาในสถานีเนี่ย
จะมีประชาชนเข้ามาในสถานีสักเท่าไหร่ ผมพูดในเรื่องของปริมาณก่อนนะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้เราจะคาดเดาไม่ได้เนี่ย
เราก็มีรถที่จะเตรียมเสริมไว้เนี่ยเพียงพอจำนวนรถเนี่ยเพียงพออยู่แล้ว ค่ะ
แต่เพียงแต่ขั้นตอนก็จะช้าหน่อยว่าทุกคนจะเดินทางไปที่ไหนปริมาณเท่าไหร่
พอเต็มหนึ่งคันปุ๊บเราก็เสริมรถให้ทันทีเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการก็จะช้ากว่าปกติ
เทศกาลเนี่ยเรารู้ว่าประชาชนเดินทางไปที่ไหนเท่าไหร่

พูดเฉพาะในในมุม ปริมาณผู้โดยสารกับการระบายผู้โดยสารให้ออกไปปลายทางนะครับ แ ต่ประเด็นปัญหาเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ ค่ะ ทีนี้ ขอขออนุญาตแทรกท่านนิดเดียวค่ะคือจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่ที่กังวลจากภาพที่ออกมาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นจากหมอชิดเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ

เพราะว่าของหมอชิดแน่นมากถ้าถ้าเทียบกันเอกมัยสายใต้กับหมอชิดหมอชิดจะโป่งสุดเพราะว่าห้าหมื่นใช่ไหมคะ เกินครึ่ง
เกินครึ่งของจำนวนตัวเลขที่ใช้บขศนะคะ
ซึ่ง จริงแล้วถ้าสมมติเรียนเอาเอาหมอชิดออกก่อนนะคะเอกมัยกับสายใต้เนี่ยตัวเลขมากผิดปกติไหมคะ
ไม่ครับมากมากกว่าปกตินิดหน่อยครับแต่อยู่ในวิสัยที่ที่ไม่ไม่มากจน ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะว่าสองหมื่นกว่าคนนี่ต้องถือว่าไม่ยากสบายสบาย ค่ะ
เอกมัยสายใต้ที่บอกว่ามากกว่าปกติเนี่ยมากกว่าปกติช่วงที่เป็นเทศกาลใช่ไหมคะ
ไม่ครับถ้าเทียบกับเทศกาลน้อยกว่าครับ แต่ มากกว่าวัน ธรรมดา ถูกต้องครับ อ๋อคือมากกว่า ปกติของวัน ทั่วๆไปอ่าส่วนของหมอชิดเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขที่รวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอกมัย
ใต้หมอชิดเนี่ยคือถ้ารวมที่เป็นงานของบขศจริงเนี่ย
มันไม่ใช่เฉพาะว่าเตรียมรถให้เพียงพอ เมื่อก่อนเรามี concept ว่า
แต่วันนี้มันมีปัจจัยตัวอื่นเข้ามา
ซึ่งสำคัญมากก็คือปัจจัยในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นพอมีเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยยากขึ้นมาก อืมอืม
ประเด็นที่เป็นปัญหาเนี่ยหนึ่งในเรื่องของจำนวนประชาชนที่จะเดินทางเนี่ย
เราพอที่จะรองรับในการที่จะบริหารจัดการให้เดินทางได้ แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาคือ ค่ะ
ประเด็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ยซึ่งซึ่งเมื่อวานเนี้ย
บขศทำอะไรไปบ้างนะฮะเราเราทำสามสี่เรื่องหลักๆเคร่งครัดมากด้วยนะครับ
ในเรื่องของหนึ่งการคัดกรองผู้โดยสารที่จะเข้ามาในสถานีก็คือการตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วเราก็เนี่ยมีเจลล้างมือนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เราเราปิดกั้นช่องที่จะเข้าเนี่ยเหลือชั้นละหนึ่งช่องเท่านั้นเอง
ในตัวสถานีเองเราทำความสะอาดทุกวันเป็นปกติอยู่แล้ว
หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เมื่อคืนไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเที่ยงคืนคืนนี้เนี่ยก็จะมาล้างอีกรอบหนึ่ง
มาพูดถึงปัญหาเมื่อวานที่เราเจอแล้วเราจะต้องแก้ไขปรับปรุงเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในห้องอาหารใน ลิฟต์ใน ที่นั่งพักคอย
เราก็ติดป้ายแล้วฮะติดป้ายว่าต้องนั่งห่างกันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่หนึ่งเมตรนะฮะอย่างน้อยหนึ่งเมตร ค่ะ
ตารางเมตรเนี่ย เราไม่สามารถรองรับคนห้าหมื่นได้
เข้าใจค่ะอ๋อไม่ไม่ง่ายหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็
ได้ทุกคนได้แค่บางพื้นที่นะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองเนี่ยเอ่อเมื่อวานเนี้ยเอ่อการเอ่อ
จอดรถที่จะรับผู้โดยสารขึ้นเนี่ยเราจอดทุกช่องของชาญชาลา
ลองนึกภาพนะครับงั้นพอเจาะทุกซอกเนี่ย
ช่องหนึ่งเนี่ยค่าเฉลี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าคนถึงสามสิบคน
แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่แค่สี่ถึงห้าตารางเมตรอืม
มันก็เลยดูดูแออัด นะฮะดูแออัด ถ้าเราถ้าเราเอาตัวจับบอกว่า
ทุกคนต้องยืนห่างกันเนี่ยยังไงก็พื้นที่รองรับไม่พอ ที่ไม่พอค่ะ
วันนี้ถ้าวันนี้ถ้าหนาแน่นอีกเนี่ยเราจะขยับช่องเป็นช่องครับ
เพื่อที่ให้ประชาชนกระจายตัวออกไปอัตโนมัตินะครับ ในเรื่องครับผม ค่ะ คือเรียน
เชิญเชิญคุณจิรศักดิ์ก่อนค่ะเดี๋ยวที่ฉันถามปิดท้ายได้เชิญค่ะ
ในเรื่องในเรื่องเนี่ยเราเราก็ดูว่าต้องขอความร่วมมือ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้ประชาชนจะเป็นสองกลุ่มหลัก
กลุ่มหนึ่งก็คือจะเดินทางกลับประเทศตัวเอง อืมอืมอืม
แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าที่ที่มาทำงานในกรุงเทพแล้ว
ให้หยุดสองอาทิตย์ก็กลับบ้านดีกว่าเนี่ยก็จะมีสองกลุ่ม
งั้นกลุ่มคนไทยเราสื่อสารได้ค่อนข้างชัดเจนก็ให้ความร่วมมือดีครับ
แต่กลุ่มที่ต้องเดินทางกลับประเทศตัวเองเนี่ย
บางทีเราอาจจะสื่อสารไม่เข้าใจแล้วเขาก็ไม่สนใจแล้ว
จะขึ้นรถให้ได้จะเข้าแถวซื้อตั๋วเราบอกถ้ายืนอย่างนี้เราไม่ขายตั๋วนะ
ก็ไม่รู้เรื่องก็ยืนกันไม่เป็นไรไม่ต้องมาห่วงผม
อันนี้ประเด็นที่เราที่เราในเรื่องของการสื่อสาร
แต่เราก็ใช้รอปภใช้อะไรนะครับกับอีกส่วนหนึ่งที่เรากังวล
ก็คือประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มีหน้ากาก
แล้วเราก็ไม่มีแจกด้วยเฉพาะเจ้าหน้าที่เราก็ไม่พอนะครับ
เมื่อก่อนเรามีแจกแต่อันนี้คือประเด็นที่ที่เราจะต้องสื่อสาร
ว่าเราจะต้องเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าบางคนประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เมื่อวานไม่ไม่มีหน้ากากสวมมานะครับอันนี้ก็คือประเด็นปัญหาที่เจอ
ครับ แล้วเจ้าหน้าที่มีหน้ากากพอไหมคะ เอ่อตอนนี้ก็ส่วนหนึ่งมีให้
ส่วนหนึ่งต้องหามาเองครับต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าเราเราเราหาให้ไม่ทันจริง
ค่ะเรียนถามถามเป็นความรู้พื้นฐานแล้วก็เป็นข้อมูลพื้นฐานด้วยนะคะ
คุณจิรศักดิ์ว่าตามปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าสงกรานของไทย
อย่างพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างชาติที่เขาต้องกลับบ้านรอบรอบประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาเดินทางเขาเขาจะใช้บขศเป็นหลักใช่ไหมคะใช่ครับ
จะใช้บขศเป็นหลักอ่าเพราะว่าเขามีสัมภาระอืมอืมทีนี้ค่ะ
โดยโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่ แรงงานต่างชาติเดินทางกลับของของช่วงเวลาปกติที่ไม่มีโควิดเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะจะใช้ที่ไหนเป็นหลักคะที่ที่หมอชิดสายใต้หรือที่เอกมัยคะ
เอ่อจะที่หมอชิดครับเพราะว่าอืม
กลุ่มหนึ่งจะไปทางแม่สายแล้วก็แม่สอดอันนี้คือฝั่งพม่านะครับแต่อีก
กับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือจะมาทางมุกดาหารหนองคายอุบลอุดร
และที่สำคัญก็คือว่าเรามีเส้นทางระหว่างประเทศอยู่เหมือนกันค่ะ
เรามีไปสปปลาวเนี่ยสิบสามเส้นทางเรามีไปกัมพูชาเนี่ยสองเส้นทาง
อันนี้สิบห้าเส้นทางเนี่ยสิบสามบวกสองเนี่ยเรายกเลิกหมดนะครับ
เพราะว่าเราเราได้รับนโยบายว่ามีการปิดด่าน
เพราะฉะนั้นการเส้นทางเดินรถระหว่างประเทศเราก็ต้องหยุดไปโดยปริยาย
ซึ่งเมื่อวานไม่มีไม่มีเดินรถ เมื่อวานไม่มีเดินรถระหว่างประเทศทั้งสิบห้าเส้นทาง
ตามปกติแล้วเนี่ยคือถ้าสมมุติเป็นเวลาปกติไม่มีโควิดเนี่ยนะคะคือบขสคือข้ามข้ามไปข้ามไปถึงลาวข้ามไปถึงกัมพูชาเลยถูกไหมคะ

แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยปิดคือแสดงว่าเมื่อวานเดี๋ยวนะคะ
คือถ้านับเนี่ยนับหลังจากนับกรุงเทพก็แล้วกันเพราะกรุงเทพประกาศแรงสุดก่อนสุดเนี่ยนะคะ
คือหลังจากกรุงเทพประกาศเสร็จแล้วเนี่ยเท่ากับว่าทันทีคือบขศก็
ก็ไม่มีเส้นทางที่จะไปประเทศเพื่อนบ้านเลยทุกเส้นทางอย่างนี้เลยป่ะคะ
คือคนละประกาศกันครับประกาศปิดด่านเนี่ยเป็นอีกประกาศหนึ่ง
พอเราเห็นว่าไม่มีการข้ามข้ามแดนได้เนี่ยเราก็ต้องหยุดหยุดเดินรถ
อันนั้นเป็นเรื่องของเส้นทางระหว่างประเทศนะครับส่วนกรทมประกาศ
ก็คือประกาศปิดสถานประกอบการต่างๆเนี่ย อันนี้เนี่ยเราก็เล็งอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าเราก็ได้ยินว่าให้ทุกคนอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แต่ปรากฏว่าทุกคนไม่ยอมอยู่ ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเป็นแพนิคหรือว่าตนกตกใจก็เดินทางมา
ซึ่งบขศก็ต้องให้บริการนะครับเราก็ไม่สามารถบอกว่าไม่ได้ผมไม่เดินรถเนี่ย
ไม่อยู่ในอำนาจที่บขศจะทำได้เรามีหน้าที่ที่จะต้องถ้าประชาชนจะเดินทาง

คือเพราะฉะนั้นจริงแล้วคืออิงการประกาศปิดด่านไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นการคาดการณ์จากกรณีที่กรุงเทพประกาศ
แล้วคาดเอาว่าคนจะออกนอกกรุงเทพคือไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
คือที่ที่ต้องที่ต้องยกเลิกเส้นทางสิบห้าที่ว่าคือเรื่องด่านเรื่องด่านอย่างเดียว
อันนี้ครับต้องต้องขออนุญาตว่าเกี่ยวครับคืออย่างนี้ครับ
พอประกาศปิดด่านสิ่งที่เราทำ step แรกก่อนเนี่ย
ก็คือเรายกเลิกเส้นทางข้ามประเทศ
เพราะรถเราต้องวิ่งข้ามข้ามด่านไปใช่ไหมครับ

สองเนี่ยเขาบอกว่าปิดด่านก็คือปิดวันนี้
จากจากที่ประกาศเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับว่าจะปิดวันนี้
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลาเดินทางหนึ่งวัน
ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยคนเข้ามาเดินทางเป็นจำนวนมาก

ถ้าใครจะกลับประเทศต้องรีบไปเพราะเดี๋ยวด่านจะปิด
แต่ว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องเดินทางเส้นทางระหว่างประเทศถ้า

เขายังสามารถเดินทางไปจังหวัดที่เป็นขอบแดน

ส่วนใหญ่ไปลงที่จังหวัดไหนคะคุณจีรศักดิ์
ถ้าถ้าสมมุติไม่ถ้าไม่ข้ามทันที
องคายอุบลอุดรมุกดาหารสกลนคร

ช่องช่องพรมแดนตั้งตั้งตั้งหลายจุดครับ ไปได้ อ๋อ ค่ะดิฉันพอเห็นภาพแล้วล่ะแล้วก็จ
จริงแล้วตัวเลขก็เป็นอย่างที่กรุงเทพมหานครบอกนะคะว่าเรา
ขึ้นหลังจากที่บขศบอกว่าโอ้ย จริงๆแล้วคือเบา

ปกติเยอะเพียงแต่ว่าคน walk in เอ่อคือเดินเข้าไปเพื่อซื้อตั๋วเยอะ
เป็นงานช้างนะคะยังไงเบื้องต้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกับบขศ.
อีกนะคะยังไงตอนนี้ขอบคุณทางบขศก่อนค่ะ

ไม่ไปอยู่ใกล้บุคคลอื่น

ยังไงยังไงพยายามหาหน้ากากให้เจ้าหน้าที่เยอะหน่อยนะคะขอบคุณครับ
ดิฉันก็ไม่รู้จะหายังไงให้เพราะทุกคนก็หา
ไม่ทราบว่าจะขอรับบริจาคออนไลน์ไอออนนี่เลยได้เปล่า ได้
ได้เอางี้เลยคืออย่างนี้ค่ะที่ฉันก็พยายามถามเหมือนกัน
คือถ้าจะบอกว่าทุกหน่วยงานเจ้าที่ทุกฝ่ายมีพร้อมคือไม่ใช่
คือจริงบขศก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าใครอยากจะไปบริจาค

รับครับจริงไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ครับ
แล้วเมื่อก่อนหน้านั้นเราแจกประชาชนด้วย
ถ้ามีเหลือก็ดีค่ะจะได้แจกประชาชน

บขศก็รับนะคะทั้งเพื่อเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็เพื่อคนเดินทางที่เขาหาไม่ได้ด้วยนะคะ

ค่ะยังไงขอบคุณตอนนี้ค่ะคุณจีรศักดิ์สวัสดีค่ะ

หน้ากากอะค่ะใครก็ยังต้องการอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอีกหนึ่งสายค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นลองดูลักษณะของการบริหารเรื่องด่าน
ระหว่างประเทศหน่อยนะคะสักครู่ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองค่ะ

ค่ะโฆษกคะขออภัยทราบว่างานยุ่งพอสมควร
เมื่อกี้ก็เพิ่งแถลงข่าวไปนะคะ ค่ะ ครับยินดีครับ
ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะกรุงเทพมหานครเนี่ยยังประชุมกันอยู่ไหมคะของวันนี้ค่ะ
ในส่วนกรุงเทพมหานครตอนนี้ยังประชุมกันอยู่ครับ
คาดว่าจะมีประกาศออกมาอีกสักรอบก่อนก่อนค่ำนี้ไหมคะ
ไม่มีแล้วครับตอนนี้เมื่อตอนเที่ยง
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อตอนเที่ยงเรามีออกประกาศเรื่องของมาตรการไปแล้วนะครับ
และตอนนี้ยังไม่มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมครับ
ทีนี้ที่ฉันเอาตัวประกาศที่เพิ่งจะออกมาวันนี้นะคะ
เน้นเรื่องของจริงแล้วอันนี้พูดภาษาชาวบ้านแบบตรงไปตรงมาคือว่า
เหมือนกับตอบตอบคำถามว่าทำไมกรุงเทพถึงไม่บอกให้คนอยู่บ้านอย่างนั้นนะคะ
ทีนี้ตัวประกาศที่ออกมาคือเรื่องการควบคุมการระบาดของโรคโคไวรัสโคโรนา สองพัน
หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวข้อความที่ถูกเน้นมากๆก็คือเรื่องของการขอความร่วมมือ
ออกเดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ขอความร่วมมือให้อยู่ในที่พัก
แล้วก็จะมีรายละเอียดอีกหลายอย่างหลายแบบนะคะเรียนถามแบบนี้ค่ะ
คือจริงประกาศตัวนี้ที่บอกให้คนไม่ออกนอกกรุงเทพกับไม่ออกนอกบ้านเนี่ย
จริงพิจารณาไว้อยู่แล้วตั้งแต่วันเสาร์ไหมคะ
ที่เตรียมจะออกหรือว่าออกมาหลังจากที่คนเริ่มมีคำวิพากษ์วิจารณ์ว่า
คงไม่นะครับนั่นคือคือต้องอธิบายก่อนว่า
สิ่งที่เราทำในเมื่อวันเสาร์นะฮะก็คือการออกประกาศในการที่จะปิดสถานที่
ที่ทำให้คนออกนอกบ้านก่อนนั่นคือจุดประสงค์ของเรา

ซึ่งทำให้เราก็คือจุดประสงค์อันนั้นก็คือการให้คนอยู่ที่พักอาศัย
ไปรวมตัวน้อยที่สุดก็คือออกจากบ้านก็มาทำงานเต็มที่
เพราะเราไม่มีสิทธิ์ในการใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างที่ผมได้พูดทุกครั้งนะฮะ
แต่เรื่องของการที่คนเดินทางออกจากนอกกรุงเทพเนี่ยฮะ
ต้องบอกตรงว่าเมื่อวานเราก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เพราะว่า
หลังจากมีภาพที่หมอชิดนะฮะว่าว่ามีคนเดินทางออกค่อนข้างจะเยอะ
ซึ่งเราก็เป็นห่วงแต่เราเมื่อเราไปดูตัวเลขแล้วเนี่ยฮะ
เป็นตัวเลขที่เราค่อนข้างจะดีใจครับส่วนใหญ่นะฮะ
ของคนที่เดินทางออกเนี่ยเป็นคนที่ต้องเดินทางเพราะเรื่องของปิดด่าน
ซึ่งตัวเนี้ยเราเราทำอะไรไม่ได้จริงยังไงเขาก็ต้องเดินทางอยู่แล้วแต่ในส่วนของคน
แล้วผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเรื่องของการที่จะปิดกั้นไม่ให้คนเดินทางนะฮะ
ก็ต้องยอมรับตรงตรงว่าเราไม่มีสิทธิ์สั่งครับค่ะนี่คือสิ่งที่เราทำ
ให้ทุกท่านเข้าใจอย่างจุดประสงค์ของเราที่แท้จริงครับ

แต่ว่าเมื่อมีการประกาศพื้นที่
คือกรุงเทพถ้าจะนับนะคะเอามาตรการเข้มงวดเลย
คือกรุงเทพมาก่อนเพราะว่ากรุงเทพเป็นที่กระจุกตัว
คำถามคือว่าตอนที่คุยกันประชุมกันเนี่ยนะคะมีการพูดถึงแบบนี้ไหมคะ

คนที่เป็นพนักงานลูกจ้างที่เขาไม่ได้ทำงานยาวเนี่ย
เขาก็ไม่ต้องสนสงกรานแล้วเขาคงออกไปแหละ
เพราะว่าเรื่องของค่าจ้างเรื่องของเงินที่จะได้ในการยังชีพด้วย
คือที่บอกว่าไม่มีสิทธิ์ในการใช้มาตรการ
ไม่มีสิทธิ์ในการใช้กฎหมายหรือว่าไม่มีกฎหมายบังคับได้เนี่ย

คือไม่ว่ากระทรวงไหนก็ไม่มีเหรอคะ

ดังนั้นเราประเมินแล้วสถานการณ์เราก็ต้องดำเนินการให้คน
ออกน้อยสุดโดยการที่จะปิดสถานที่ที่คนรวมตัว
แต่คนที่ทำงานส่วนใหญ่ก็ยังทำงานได้
อย่างเช่นพนักงานออฟฟิศในปัจจุบันแต่ส่วนบางส่วนก็ยังทำงานอยู่
แต่ในเรื่องของไม่มีอำนาจอีกคำถามหนึ่งของคุณจอมขวัญ

ซึ่งตัวนี้ผมต้องอธิบายว่ากทมเนี่ยหน่วยงาน
เรามีอำนาจตามมาตราสามสิบสี่และสามสิบห้าของพรบโรคติดต่อเท่านั้น
ซึ่งเข้าใจง่ายๆเลยฮะสามสี่คือสั่งให้คุณมาตรวจโรคต้องระบุบุคคล
คือปิดสถานที่ดังนั้นแล้วนี่คืออำนาจทั้งหมด
แต่ถ้าเกิดคุณจอมขวัญอาจจะเปรียบเทียบกับประเทศต่าง
อันนั้นเราทำไม่ได้ครับ อืม
ซึ่งจริงแล้วในแง่ขอสุดท้ายสั้นนะคะโฆษก
คือก็ไม่มีกระทรวงไหนมีอำนาจนี้เหรอคะ?
ครับแต่ว่ากรทมออกไม่ได้ครับ
แล้วใครออกได้คะนายกเหรอ?
เดี๋ยวผมว่าทางทางรัฐบาลก็คงตอบอีกทีครับ
ผมขอตอบในส่วนของกรทมอย่างเดียวครับ
วันนี้เขาเริ่มกระจายข่าวกันแล้วอะค่ะได้ข่าวไหมคะว่ากรทมจะมีอะค่ะ
กรทมต้องบอกในกรทมเราไม่รู้จริงครับ
เราดูแค่ในส่วนของที่กรุงเทพมหานครเนี่ยฮะ ได้

ได้ค่ะโฆษกยังไงเดี๋ยวเราตามกันต่อช่วงนี้รบกวนกันบ่อยนะคะโฆษกสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือตอนนี้คือกระจายข่าวกันเยอะนะคะ
อย่างเดียวที่ทำได้ก็คือรอข่าวยืนยันจากปากรัฐบาลเท่านั้นเอง
นั้นก็ยังต้องเรียกว่าเป็นข่าวลือนะคะตราบใดที่ยังไม่ได้มีการประกาศนะคะ